สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอีกไม่นานเราต้องบอกลาฤดูร้อนกันแล้วค่ะ
เพราะว่าในอีก สองถึงสาม วันข้างหน้าประเทศไทยของเราจะก้าวเข้าสู่ฤดูฝนค่ะคุณผู้ชม
จากการตรวจสอบเนี่ยเราพบสัญญาณฤดูฝนค่ะ
นั่นก็คือลมฝ่ายตะวันตกนะคะ
แล้วก็ลมฝ่ายตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยได้หอบนำความชื้นพัดเข้าสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าประเทศไทยของเรานะคะจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นนะคะ
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งหลังจากนี้นะคะจากการตรวจสอบทิศทางของพายุไต้ฝุ่นซูรีแกค่ะ
เราพบว่าใต้ฝุ่นลูกนี้นะคะคุณผู้ชมจะมีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางเหนือนะคะ
ไปทางประเทศญี่ปุ่นและก็ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ
ส่วนประเทศไทยของเราเตรียมตัวเข้าฤดูฝนนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างให้ดีค่ะ
ซึ่งตอนนี้กลายเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ
ซึ่งเกาะเนี่ยปกติแล้วก็จะมีความสวยงามของธรรมชาติใช่ไหมคะ
ประชาชนเนี่ยก็จะเก็บพืชผักนะคะมาสามารถทำครัวกินได้
แต่ตอนนี้ค่ะไม่มีแล้วกลายเป็นสีเทาทั่วทั้งเกาะแบบนี้ค่ะ

ทำให้เท่าทานปกคลุมกลายเป็นสีเทาหนาอย่างที่เห็นค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ